คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาไปเสียชีวิตในสถานบำบัดยาเสพติด
ยาลันนันบารูอยู่ในอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเอ็ดก่อนหน้านี้เขามีอาชีพทำสวน
รับซื้อน้ำยางในหมู่บ้านแต่เขาติดยาเสพติด
แล้วเขาบอกว่าอยากจะเลิกให้ได้ ติดต่อไปขอเข้ารับการบำบัดยาเสพติด
ก็เลยเข้าไปที่ศูนย์นี้ ชื่อว่านายวรดลวัฒนกุลหรือเก็ตนะคะ
แต่ปรากฏว่าทางญาติได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตอยู่ในสถานบำบัดยาเสพติด
เพราะอุบัติเหตุลื่นล้ม แต่พอนำศพไปชนะสูตรนะคะ อืม
ซี่โครงหักทิ้มปอด สมองบวม ลำไส้ฉีกขาด
ญาติก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันล้มแล้วโอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอมันไม่น่าจะล้มละมั้ง
ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุละมั้งถูกซ้อมจนเสียชีวิตในสถานบำบัดยาเสพติดแห่งนี้หรือเปล่า
ญาติก็เลยมาร้องสื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
ญาติของนายวรดลเนี่ยได้รับแจ้งจากสถานบำบัดยาเสพติดยาลานันบารู
ว่านายวรดลหกล้มได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลเทพาแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลสงขลานคริน
แต่พอญาติไปถึงคุณหมอบอกว่า
นายวรดลไม่มีสัญญาณชีพตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลแล้ว อืม
น้องสาวของนายวรดลค่ะนางสาวพัทรพรวัฒนกุล
บอกว่าพี่ชายมีอาชีพทำสวนรับซื้อน้ำยางในหมู่บ้าน
ติดยาเสพติดจริงอยากจะเลิก
ก็เลยติดต่อขอเข้ารับการบำบัดในสถานบำบัดแห่งนี้
เข้ารับการบำบัดตั้งแต่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ
แต่ญาติญาติก็สอบถามความเป็นอยู่จากเจ้าหน้าที่ของสถานบำบัดมาโดยตลอดนะ
ก็ได้รับคำยืนยันว่าอ๋ออยู่สุขสบายดีไม่เครียดร่าเริง
แต่ทำไมผลการชนะสูตรออกมาแบบนี้
ญาติก็เลยสงสัยว่าเสียชีวิตแบบนี้มันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
เหมือนพี่ชายอะค่ะเหมือน เหมือนไม่ได้ลื่นล้มหัวฟาดพื้นนะคะ
แต่คือข้อเท็จจริงก็คือ น่าจะเกิดจากการใช้ของมีคมค่ะ
กระแทกรุนแรงก็คือมีเลือดข้างในสมอง
มีเลือดข้างในสมอง ซี่โครงทั้งสองข้าง
หักข้างละ หนึ่งถึงสอง ซี่ทำให้ซี่โครงไปแทงปอด
ค่ะแล้วก็นี่แหละสาเหตุที่พี่ชายเสียชีวิต
แล้วก็มีลำไส้เนี่ยบวมก็คือเหมือนเหมือนโดนทำร้ายอะค่ะ
หนูอยากทราบข้อเท็จจริงว่าคือเกิดจากอะไรกันแน่
คือสาเหตุจริงๆอะค่ะซึ่งซึ่งมันตอนนี้คือในในใจคือมันค้านกับที่ที่ที่ปนให้ให้คำตอบมาค่ะ
ก็คือหนูหนูอยากได้ความเป็นธรรมอะค่ะเป็นธรรมความเป็นธรรมให้กับพี่ชายอะค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังศูนย์บำบัดยาเสพติดยาลันนันบารูแห่งนี้นะคะ
ได้คุยกับนายอับบาส บินอิบรอฮิมโต๊ะครูปอนยาลนันบารู
เขาชี้แจงเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนายวรดล เดินไปขอบุหรี่จากชาวประมงที่เขาไปหาปลาที่หน้าสถานบำบัดตรงนั้น
ครับเพื่อนก็เลยไปห้ามเพราะมันผิดกฎนะจะไปบำบัดยาเสพติดก็ห้ามสูบบุหรี่ห้ามอะไรแบบนี้ค่ะ
นายวรดลก็เลยโกรธ พูดในธรรมนองที่ว่ามึงเป็นใคร
ก็เลยทะเลาะกันกับเพื่อนในสถานบำบัดชกต่อยกันนะคะ
แล้วนายวรดลไปหยิบฉมวกแทงปลาทำท่าเหมือนจะทำร้ายเพื่อน
แต่เพื่อนเนี่ยก็ไปถือไม้กวาดซึ่งด้ามเป็นไม้ไผ่ก็เลยทีนี้โอ้โหทุบตีกัน
ฝ่ายเพื่อนที่ไปห้ามให้ให้ไปขอบุหรี่เนี่ยนะแขนหัก
ก็เลยมีการชุลมุนกันนะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยง
นายวรดลก็ได้รับบาดเจ็บและสุดท้ายเสียชีวิต ขณะเกิดเหตุเนี่ย
มีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนค่ะพยายามจะเข้าไปห้าม
พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ไม่สำเร็จ นายอับบาสก็เลยบอกว่าได้ชี้แจง
ญาติได้รู้รายละเอียดแล้วว่ามันมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นภายในสถานบำบัดแห่งนี้
แต่ญาติก็ยังอยากจะเอาเรื่องอยากจะเรียกร้องค่าเสียหาย
ฆ่าทำศพแล้วก็อยากจะดำเนินคดี
ซึ่งที่นี่บอกว่าจริงก็พร้อมให้ทางญาติพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ว่าจริงแล้วมันมีเหตุทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นจริง
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพเทพาก็นำตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งสิบเอ็ดคนที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำหมดแล้วด้วย
นายอับบาสบอกอีกว่าจริงแล้ว ที่สถานบำบัดแห่งนี้ก็ไม่อยากจะรับนายวรดลมาตั้งแต่แรก
แต่ญาติเนี่ยขอร้องให้ช่วยหน่อยให้ช่วยบำบัดยาเสพติดหน่อย
ซึ่งตอนที่นายวรดลเคยบวชเป็นพระ ก็เคยไปทะเลาะกับพระในสมัยบวช
ทางบ้านก็เลยหมดหนทางก็เลยมาฝากเอาไว้ที่นี่
ตอนแรกที่นี่ก็บอกก็ไม่อยากจะรับเหมือนกันยืนยันว่าไม่ได้ถูกซ้อม
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอุบัติเหตุว่าหกล้มนะ
แต่เป็นการทะเลาะวิวาดกันจริงจนเสียชีวิต
แล้วก็ตำรวจก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนไปแล้ว
ก็จะมีการบำบัดคนที่อยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็มีคนไปบำบัดสามร้อยกว่าคนนะตอนนี้มีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิม

เป็นเหตุเกิดในสถานบำบัดยาเสพติด ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูเรื่องราวที่มันสืบเนื่องมาจาก
กล่องพัสดุที่บรรจุยาเสพติดที่ส่งมาหาถึงบ้าน

ท่านผู้ชมบอกล่วงหน้าไว้หน่อยนะฮะ
ทางข้อความไลน์ที่หน้าจอหรือเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้

อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยถ้าไม่นับสารวัตรแย้นะ